กันที่คู่หวานในวงการบันเทิงคือเรียกได้ว่าหวานแบบไม่ลดราวาศอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับโทนี่รากแก่นแล้วก็แก้วจริญญา
ล่าสุดควงกันไปโมร็อกโกอีกแล้ว คือสายเที่ยวจริงๆอะสำหรับคู่นี้นะคุณ
ล่าสุดเขาไปเที่ยวโมราโคคนก็เข้าไปเม้นแซวกระหน่ำเลยแต่โทนี่บอกเขินไม่ตอบ
และไหนก็เที่ยวเก่งกันทั้งคู่แล้ว
แก้วก็เลยชวนโทนี่ทำบล็อกท่องเที่ยวแบบแพ็คคู่กันซะเลย
ตายแล้วคุณอันนี้มันเป็นการซ้ำรอยกับตอนที่แก้วกับบาสแฟนเก่าเขาทำรายการท่องเที่ยวกันหรือเปล่า
เออไปถามแก้วกันเลยดีกว่า
เป็นเมืองที่ยังไม่เคยไปมาก่อนนะครับบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอาไว้แชร์ด้วยครับ ไม่ทันได้ถามแก้วถามโทนี่แทนแล้วกัน
ก็ได้คำตอบเหมือน กัน เออ เน อะ เดี๋ยวค่อย ไปถามแก้วทีหลังแต่ว่าไม่ได้ซ้ำรอยใคร อะไรอย่างนี้